ที่ชัยนาธคือช่วงที่ผ่านมาฝนมันตกมาเยอะไง
แล้วทีนี้หลังคากุฏิรับน้ำฝนไว้
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูภาพพังถล่มลงมาหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
หลังคากุฏิเสียหายสภาพแบบนี้
เห็นไหมนี่คือที่วัดป่าลานค่ะ
บางคนดูภาพแล้วบอกว่าป่าราบไปแล้วไม่ได้วิ่งหนีนะ
แต่เป็นเพราะว่าน้ำเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหวไง

ใช่ค่ะในพื้นที่เกิดพายุฝนลมแรง

ทางวัดบอกว่าตอนนี้ยังขาดปัจจัยอยู่บางส่วนด้วย
ไปคุยกับพระลูกวัดป่าลานค่ะพระเจนรงค์
ท่านบอกว่าฝนมันตกต่อเนื่องมาเลย
เมื่อคืนวันที่สิบสี่เนี่ยนะตกลงมาหนัก
ลมก็แรงด้วยหลังคากุฏิคานกุฏิเนี่ย
รับน้ำหนักไม่ไหวพังถล่มลงมา
ตอนนี้นะทางวัดเองก็ซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย
แล้วก็คาดว่าน่าจะใช้ปัจจัยเป็นหลักแสน

บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปเอาเหล็กที่เป็นเหล็กเก่า
ใช้งานได้ยังพอใช้งานได้ซ่อมไปก่อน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

จะต้องมีสายทานของจิตศรัทธาต่างๆเนี่ยหลั่งไหลไปที่วัดอย่างแน่นอนนะคะครับ